สิบห้านาฬิกาแปดนาทีพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ไปดูเหตุอุกอาจที่เกริ่นไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
มีเจ้าของบริษัทรับฝากรถแล้วก็นำเที่ยว บุกไปจ่อยิงชายวัย สี่สิบ
วัยห้าสิบสี่ปีผู้ชายคนนี้อยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
จนเสียชีวิตคือปมเหตุเนี่ยเขาคาดว่าแค้นที่ผู้ตายไปเป็นพยานในคดี
ที่มือปืนเนี่ยเคยไปก่อเหตุกราดยิงมาก่อนหน้านี้สองศพนะคะ
และกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ยชัดเจนทีเดียวค่ะ
เป็นนาทีก่อเหตุที่คนร้ายเดินมาคุยกับผู้ตายค่ะ
ก่อนชักปืนมาจ่อยิงชายวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจนเสียชีวิต ดูตามภาพไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บขสภูเก็ตแห่งที่สอง
ในตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตบริเวณจุดจอดรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
คือตำรวจเนี่ยไปเจอเก้าอี้พลาสติกมีคราบเลือด อยู่บริเวณนั้นตัวนี้ค่ะ
ใกล้กันเนี่ยบนพื้นก็ยังไปเจอคราบเลือดอีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีปลอกกระสุนเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยสองปลอก
เป็นหัวกระสุนอีกหนึ่งนัดทราบว่าผู้บาดเจ็บที่โดนยิงในอาการสาหัสนะคะ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นายสมนึกคงเติมวินมอเตอร์ไซค์ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุมีในเวียนเอียดชูทองหรือว่าแมงเมงเนี่ยนะคะอายุห้าสิบเก้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็เดินทางมากับลูกชายอีกหนึ่งคน
คือเข้ามาบริเวณวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะมาพูดคุยกับนายจำปาวรรณจันทร์
อายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นผู้ตายคุยกันได้ประมาณ สองสาม คำ
หลังจากนั้นชักปืนขนาดเก้ามมจากเอวมาเจาะยิงที่ขมับขวาหนึ่งนัด
แล้วก็หน้าอกซ้ายอีกสองนัดก็ล้มลงจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะ
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยทิ้งลูกชายไว้ที่เกิดเหตุ
โดยสั่งให้วินรถเนี่ยพาไปส่งที่บ้าน คุณผู้ชมต่อมาชุดสืบสวน
สภ.เมืองภูเก็ตก็นำกำลังไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้ก่อเหตุนะคะ
อยู่แถวแถวบขสเก่าในถนนพังงาที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
ก็สามารถจับกลุ่มตัวในเวียนผู้ต้องหาเอาไว้ได้แล้วก็นำตัวมาสอบสวน
สำหรับผู้ต้องหาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทรับฝากรถ
แล้วก็ให้บริการนำเที่ยวเคยก่อเหตุยิงคนตายมาแล้วสองศพ
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการประกันตัวออกมาสู้คดีนะคะ
จากนั้นก็มาก่อเหตุซ้ำเป็นศพที่สามแล้ว
นางสาววาสนาวรรณจันทร์นะคะลูกสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
อยากจะถามผู้ก่อเหตุว่าไปยิงพ่อของเขาทำไมพ่อของเขาเนี่ยไปทำอะไรให้
เจ็บแค้นอะไรต้องมาฆ่ากันแบบนี้ช่วงที่ผู้ก่อเหตุยิงคนตายสองศพ
พ่อยังบอกว่าสงสารครอบครัวเขานะสงสารลูกเมียเขาด้วย
ไม่นึกเลยคำพูดที่พ่อพูดวันนั้นจะกลับมาถึงครอบครัวของเขาในวันนี้
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะคาดว่าในเวียนผู้ต้องหาเนี่ย
โกรธแค้นนายจำปาผู้ตายที่ไปเป็นพยานในคดีที่เขาเนี่ย
เคยก่อเหตุยิงสองศพมาก่อนซึ่งตำรวจจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
นะคะทีนี้สายวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดี
คือผู้ต้องหายังถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพัก พนักงานสอบสวนยังคงสอบปากคำนะคะ
แต่เขาเองก็ยังไม่ยอมให้การใดบอกว่าจะไปให้การในชั้นศาล
ซึ่งตำรวจก็จะนำตัวไปขอศาลฝากขังที่เรือนจำส่วนการทำแผนในคดีนี้ยังไม่มีนะคะ
ต่อมาก็ไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วค่ะอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์ที่เคยมีคราบเลือดกองอยู่ที่พื้นแล้วก็เก้าอี้พลาสติกเป็นจำนวนมากนะคะ
จุดนี้จุดเกิดเหตุพบว่ามีการทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว
ลูกสาวผู้ตายยังบอกครอบครัวและญาติพี่น้องเตรียมจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของพ่อกลับบ้านตามความเชื่อ
ส่วนศพของพ่อค่ะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็แจ้งนะคะว่าจะให้ญาติเนี่ยไปรับได้ในวันอังคารนะคะ